สนับสนุนโดยกลิ่นปากเรื่องยากที่จะบอกกัน จัดการด้วยซอฟเฟรชมีดีครบกลิ่นปากจบ
ตะลุยแอนตระเวนตามหาก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟกันมาทั้งวันท่ามกลางอากาศร้อนจัดและแสงแดดที่แผดเผา
ทำเอาเฮียน็อตผิวสีเข้มขนาดนี้แต่ลูกพี่เขาก็ยังไม่หยุดนะจ๊ะ
เพราะเฮียน็อตจะพาไปปิดท้ายเมนูเส้นหม้อไฟกันด้วยเมนูเฟิร์มสไตล์เวียดนามค่ะ
ซึ่งร้านนี้เขาถือเป็นร้านแรกที่มาบุกเบิกเฝอหม้อไฟให้คนในย่านฝั่งทนได้ลิ้มรสความอร่อยกันเลยนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณแพรครับแหม ร้านเฝอหม้อไฟสไตล์เวียดนามนี่ สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในย่านฝั่งทนเลย เราเป็นผู้บุกเบิกของย่านฝั่งนี้เลยค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีเฝออยู่แค่ไม่กี่เจ้าเท่านั้นเองแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย
เราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยตรงนี้แหละฝั่งทนเนี่ยยังไม่มีเลยเฝอหม้อไฟนะ
ลองดูแล้วกันแล้วก็ทำให้คนเริ่มรู้จักมากขึ้นเรื่อยจนเป็นทุกวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ ทำงานฟรีแลนซ์อยู่ในกองถ่ายพวกโฆษณาอะไรอย่างนี้แหละ
ทีนี้เราก็เอ๊ะ เป็นฟรีแลนซ์อะวันหยุดมันเยอะ
ทำงานไม่กี่วันเองในหนึ่งเดือนแล้วก็ว่าน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เริ่มต้นทำได้แล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องเป็นเฝอ
เริ่มต้นเลยยังไม่ใช่เฝอ อ่าเราชอบกิน ค่ะ อ้าว ครับ
แพรกับเลนเนี่ยชอบกินมาก แล้วก็ชอบตะเวนร้านดัง ๆ ที่ไหนทั่วกรุงเทพเนี่ยเราไปหมดเลย
เราก็เลยคิดว่าการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง เราต้องทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
เราก็คิดว่าจะทำก๋วยเตี๋ยว แต่ทีนี้ว่าเอ่อด้วยปัญหาอะไรต่างๆ มันติด
ตอนที่เราคิดจะเปิดร้านเราติดปัญหาหลายอย่าง
เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเฝอหม้อไฟแล้วเฝอหม้อไฟก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราชอบกินด้วย
เราแต่เราไม่เคยทำอาหารเราตะเวนกินอย่างเดียว แต่เราไม่เคยทำเป็น ใช่
แล้วเราไปเอาสูตรมาจากไหนอะ เอาตรงตรงเลยนะก็คือจาก Google
เราจะเอาสูตรของเวียดนามเลย search หาเลยว่าเฝอของเวียดนามเนี่ย
สูตรเป็นแบบนี้แบบนี้ เสร็จแล้วเราเอามาทำเองแล้วก็ประยุกต์ อืม
แล้วก็กินชิมไปเรื่อยๆพัฒนาไป เรื่อยๆจนเป็นสูตรของเราเองในทุกวันนี้ อืม
เหรอใช้เวลานานไหมกว่าจะได้สูตรที่แบบขายดิบขายดีถึงทุกวันนี้ เอาจริงๆอะ
เราพัฒนาตลอดเลยไม่เคยนิ่งเลยบอกตรงตรง ก็คืออยากให้ดีดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อย
ตลอดสี่ปีที่เปิดมาเนี่ยเราพัฒนาไม่เคยหยุด ขอลองชิมดูเลยละกัน
รับรองรับประกัน โอเคงั้นเดี๋ยวไปชิมกันเลยไปไปเลย
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าร้านเขาขายดีจริง
ไม่ปล่อยให้ลูกค้ารอนานอ้าวอันนั้นของเฮียน็อตหรือเปล่าคะ
ขวาเลี้ยวขวานั่นแหละค่ะเฮียน็อตหล่อๆนั่งอยู่นะ
เอาละเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็พร้อมจะชิมเฝอหม้อไฟแล้วนะครับผม
แต่ดูลักษณะมันก็เหมือนสุกี้นะ อ่าคล้ายคล้าย
มันแตกต่างกันตรงไหนอะ เริ่มต้นเลยน้ำซุปก่อนเลย
กี้เนี่ยก็จะเป็นน้ำซุปแบบหนึ่งเฝอก็จะเป็นน้ำซุปอีกแบบหนึ่ง
เพราะมันจะมีเอกลักษณ์กลิ่นพิเศษของมันเนอะ มันจะมีเอกลักษณ์
จะมีเครื่องเทศมีอะไรต่างๆในสูตรของเป็นในลักษณะของเวียดนาม
คือตรงนี้แหละที่เราใช้ในการค้นหาจาก Google แล้วก็ลองผิดลองถูก
พัฒนาไปเรื่อยเรื่อยใช่ในตอนแรกแรกเนี่ยใช้เวลาพัฒนาแล้วเริ่มขายในกี่เดือน
ก่อนที่จะเปิดขายเนี่ยเราใช้เวลาแค่ประมาณสองสามเดือนเอง น้ำซุปเนี่ยนะครับ
จะได้ขึ้นมาก็ใช้เวลาพอสมควรมาดูส่วนผสมที่เรากินคู่กับเฝอบ้างดีกว่า
มันมีอะไรบ้าง อ๋อถ้าเป็นไฮไลท์ของร้านเราที่ลูกค้าชอบชอบกัน
ไม่ว่าจะเป็นนี่เกี้ยวกุ้งเกี้ยวกุ้งพบว่าข้างในเกี้ยวเนี่ยนะอืม
มีกุ้งเป็นตัวเลยไม่ใช่กุ้งสับไม่ใช่กุ้งบดไม่ใช่แบบผสมหมูอย่างที่คุณไปกินกันที่อื่น
คืออันนี้กุ้งเน้นเน้นกุ้งตัวตัวเลย เปิดออกมาเจอกุ้งเป็นตัวเลย
อันนี้ถึงเป็นไฮไลท์คนชื่นชอบนะ อันนี้หมูยอหมูยอที่คนชื่นชอบ
เพราะว่าจะเป็นรสของพริกไทยดำหน่อย อ่ากิน เข้าไปแล้วแบบจะได้เครื่องเทศ อื ม
แล้วกินแล้วแบบมันหอมสดชื่นอ่าอันนี้ก็คนชอบเยอะ
ตับหมักงาตับหมักด้วยงาใช่อันนี้เนี้ยนุ่มแค่คนที่กินตับเป็นลวก
อันนี้หมูนุ่มค่ะ หมูนุ่มก็ค่อนข้างทราบกันดีอยู่แล้ว
นุ่มนะอ่านี่หมูนุ่มเราหมักด้วยอะไรเนี่ยมันถึงนุ่ม
อันนี้หมักด้วยงาค่ะ หมักด้วยงานะอันนี้ก็จิ้มลงไปอย่างนี้
อันนี้ไก่ไก่หมักนุ่ม หมัก งาเหมือนกัน ไก่หมัก นุ่ม
แล้วก็อันนี้สันคอนี่สังเกตลายได้เลย
สวยจะต้องลายแบบนี้กินเข้าไปนี่แบบว่า ละลายในปาก
ละลายในปากจ้ะ สำหรับคนที่บอกว่าอุ๊ยฉัน healthy
จะไม่ชอบของมันมัน นี่เรามีแบบนี้ ไม่มันก็มี
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินมัน ถูกมาก เส้น เนี่ย เส้นล่ะเราใช้เส้นอะไรเนี่ยเส้น เล็กนี่
ต้องบอกก่อนว่าความเป็นเส้นเฝอเนี่ยก็คือจะเหนียวนุ่มมากกว่าเส้นเล็ก
อืม ดังนั้นเราเนี่ยจะเฟ้นหาคัดสรรสุดๆ
เพื่อที่จะหาสิ่งที่มันใกล้เคียงกับเฝอของจริงมากที่สุด
ทำไมเราไม่ใส่เส้นเฝอ เส้นที่ดีเส้นที่อร่อยต้องเป็นเส้นสด
อืมซึ่งเส้นสดเนี่ยใช้ในเวลาในการเก็บได้ไม่นาน อ่า
ดังนั้นยิ่งสดเท่าไหร่ยิ่งอร่อย ดังนั้นเราจะเอาของที่แบบ
เอามาเพื่อมาเก็บนานๆ เพื่อให้มันเป็นของแท้แต่มันของไม่ดี
ไม่เอาดีกว่าสู้หาเส้นที่ใกล้เคียงเฝอที่สุด ใกล้เคียงที่สุด
อันนี้บอกเลยว่าเราชิมประมาณสี่สิบห้าสิบยี่ห้อกว่าจะได้ตัวนี้ออกมา โอ้โหไม่ธรร
คัดสรรมากมาที่น้ำจิ้มกันบ้างน้ำจิ้มมีสองตัวมีอะไรบ้าง
ค่ะน้ำจิ้มนี่เราต้องทานคู่กันอันนี้คือฮอยซิน
นี้จะให้รสชาติหวานเค็ม ส่วนอันนี้ศรีราชาจะให้รสชาติที่เผ็ดเปรี้ยว อ่าฮะ
เราจะผสมสองสีเข้าด้วยกันนะคะ วิธีการคือไงผสมยังไงสัดส่วน
ผสมแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วแต่ taste คุณเองอ่าแต่ว่าถ้าไม่เคยทานมาก่อน อืม
ลองอย่างละครึ่งดูก่อนก็ได้อ่า อย่างละครึ่งนะ
แต่ถ้าเกิดว่าพอผสมปุ๊บแล้วก็ใส่พริกกระเทียมมะนาวชิมดูแล้ว
เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เราอะเราก็ลองเพิ่มดู
อาจจะเพิ่มหวานเค็มหรือจะอาจเพิ่มเปรี้ยวเผ็ดก็ได้ นี่คือวิธีการผสมก็ต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากันหมดเลย
หมูนุ่มมาแล้ว อ่าระหว่างนี้ช่วยผมลวกเลยครับ
ลวกเส้นลวกอะไรเลยครับมาใส่อะไรลงไปเลยได้ค่ะมา เลย
มันจะเป็นแบบนี้เลยครับอ่ามันจะเป็นแบบนี้เลยครับ
สองคือผสมผสานมีรสชาติของความเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็หวาน อ่า
เราคัดสรรอย่างดีถึงแม้จะไม่จิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อย ว้าว

สว่างไม่เปลี่ยว เปิดวันแรกเป็นไงลูกค้าเยอะไหม อืม ใช่ ไม่เยอะ คนก็เดินผ่าน
ไปผ่านมาคนก็มองเฉย เปิดอยู่นานมากกว่า

ภายในแค่ประมาณไม่กี่เดือนเท่านั้นเองคนก็เต็มแล้วอะจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราเปิดขายแค่ชิวๆไม่กี่โต๊ะวันหนึ่งไม่กี่โต๊ะก็ พอแล้ว ใช่ เป็นรายได้เสริมก็พอ

งานเสริมกลายเป็นงานประจำไปที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเวลาเราไปทำงานหลักอันนู้นอะ

เพราะว่าร้านเราเนี่ยเน้นมากเรื่องการบริการ
เราคิดว่าจุดเด่นของร้านเราทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมาทานกันเนี่ย
ขนาดวันนี้วันฝนตกยังเต็มร้านแบบนี้

ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบอาหารที่เราคัดสรรมาอย่างดี
แล้วก็เรื่องของการบริการด้วยที่เราทำมาอย่างดี
ดังนั้นคือมีงานหลังบ้านและงานหน้าบ้านเราประสานกัน

ดังนั้นลูกค้าเนี่ยก็จะชอบ อืม

แล้วแต่ลูกค้าอยากจะสั่งว่ามีอะไรบ้าง
มีผักบุ้งผักกาดกะหล่ำปีฝอย

แพงที่สุดก็แค่สี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง

สามารถทานได้ทุกวัน แล้วน้ำซุปมันทานเข้าไปมันก็รู้สึกว่า ใช่

รู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น คนเขาจะชอบบอกว่าร้านเรา
เพราะว่าอะส่วนหนึ่งน้ำซุปของเราเนี่ย
นะ เราไม่ใช้ไก่ เพราะว่าคนเป็นเกาต์กันเยอะ อ่า อ๋อ
ดังนั้นเราจะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของลูกค้าด้วย
นี่นะฮะก็ทำของดีดีมาให้คนทานในราคาที่จับต้องได้ อะ ค่ะ
อยากจะมาแล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหน ร้านของเรานะคะอยู่ตรงรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่นะคะ
ถ้าลูกค้าอยากเดินทางมาง่ายเลยนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้
แล้วก็ออกประตูสามอยู่ฝั่งขาเข้านะคะ ห่างจากรถไฟฟ้ามาประมาณแค่ร้อยเมตรเองมั้งอืม
แค่ตรงนี้เอง ใกล้ใกล้ อ๋อตรงนี้เอง เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดห้าโมงเย็นนะคะ ปิดห้าทุ่มค่ะ หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
แล้วก็ส่วนวันนักขัตฤกษ์เราเปิดหมดค่ะยกเว้นแค่หลักๆอย่างปีใหม่สงกรานต์เท่านั้นเอง
ลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามได้ อ่ามีเฟซบุ๊คเฟซบุ๊คอะไรไหม
เฟซบุ๊กมีค่ะสามารถเข้าไปดูได้เลยที่เฝอหม้อไฟค่ะ โอเค

เชื่อว่าความรู้และความน่ารับประทานที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
จะทำให้คุณผู้ชมแฮปปี้มาก
แต่จะให้ดีลองไปตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รับรองว่าจะเป็นวันที่ perfect และฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะ
ปดาห์หน้าเราจะพาไปสุโขทัยทานก๋วยเตี๋ยวหมูรวมสุดลึกลับในตำนาน
อร่อยกับก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำมะนาวเจ้าเก่าประจำจังหวัดกำแพงเพชร
และปิดท้ายด้วยทัศเคเมนต้นตำรับจากเมืองนาโกย่า
พบกับทั้งหมดนี้ได้ในเล่าเส้นเป็นเรื่องทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่นี่ที่เดียวนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ See ya.